เทคนิคการขายนะยกให้ร้านนี้เลยยืนยืนหนึ่ง
หรือจะยืนหลายคนก็ได้แต่ช่วงนี้ขอยืนหนึ่งแล้วกัน
เพราะว่าร้านนี้เป็นลูกชิ้นยืนกิน

อะบอกเลยว่าเราจะพาคุณมาที่บริเวณถนนศรีเพชรสอง
หน้าโรงรับจำนำเก่าไม่ต้องเข้าโรงรับจำนำนะ

เพราะว่าที่นี่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำเขาบอกว่าโอ้โหร้านนี้เด็ดมาก
คุณเห็นไหมคนขายยืนเสียบยืนเสียบยืนเสียบอยู่เนี่ย
เขากำลังเสียบลูกชิ้นค่ะร้านนี้คือร้านลูกชิ้นหมูเกรียงไกร
ลูกชิ้นหมูซึ่งคุณซื้อแล้วคุณยืนกินหน้าร้านได้เลย
ร้านนี้เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรำ
เขาใช้คำนี้เลยนะคืออย่างนี้ลูกชิ้นของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นลูกชิ้นทอด
ฉันชอบมากซึ่งมีจุดเด่นก็คือลูกชิ้นทอดของเขาเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
เนื้อเนี่ยนุ่มอร่อย เน้นแบบหมูไม่เน้นแป้ง เป็นลูกชิ้นหมูล้วน
แบบว่ามีแป้งแบบน้อยหน่อยนะคะแต่ว่านุ่มอร่อยแน่นอนและที่สำคัญ
ความอร่อยของลูกชิ้นต้องคู่กับอะไร น้ำ จิ้มใช่ไหม น้ำจิ้มของเขาเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเลย อะไรน้ำ จิ้ม เออ
รสชาติจะเป็นเปรี้ยวหวานจากน้ำมะขามเปียกเป็นน้ำจิ้มน้ำมะขามเปียกโอ้ดิฉันชอบมากเลยคุณ
แล้วมันจะมีความแบบเผ็ดอมเค็มแล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกทอดแล้วก็มีหอมแดงทอดด้วยนะ
บอกเลยว่าใครที่มาลิ้มลองแล้วต้องแบบอยากกินอยากกลับมากินอีกแน่นอน
แล้วคุณพี่เกรียงไกรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้คือแต่ก่อนร้านเขาก็จะมีลูกค้ามายืนรอกินกันนะ
ตั้งขายอยู่ที่บริเวณนี้เป็นสิบสิบร้านเลยคุณจนกลายเป็นเอกลักษณ์ในการกินที่ไม่เหมือนร้านไหนไม่เหมือนใคร
แล้วก็มีเขาบอกว่าพบเพียงแค่จังหวัดบุรีรำเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะ
อาจจะเป็นร้านสไตล์นี้แต่ว่าร้านอื่นก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนื่องจากว่าสถานการณ์ใช่ไหมคุณ
โควิดสิบเก้าไงก็เลยทำให้ลูกค้าไม่สามารถมาซื้อแล้วก็ยืนกินได้แบบเมื่อก่อนที่หน้าร้าน
แต่ความอร่อยยังคงเดิมคุณซื้อกลับไปยืนทานที่บ้านก็ได้
ซื้อกลับไปแล้วก็ไปยืนจะกินที่ไหนก็ได้ทีนี้
ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยขออนุญาตนั่งกินได้ไหมครับ
มันมันจะไม่ได้ฟิล อ๋อต้องยืนกิน

ลำบากเนอะกินลูกชิ้นร้านนี้
เมื่อยแล้วแต่แต่ใครที่อยากจะไปลิ้มลองลูกชิ้นยืนกินร้านนี้นะคะ
ก็ไปกันได้นะคะร้านเขาเปิดหกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
อยู่ที่บริเวณถนนศรีเพชรสองหน้าโรงรับจำนำเก่านะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะขายที่ถนนคนเดินซ่อกราวนะคะ
หรือใครอยู่บุรีรำเขาบอกว่าสั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างได้
ไม้ละห้าบาทเป็นชุดก็มีเหมือนกันน้ำจิ้มแยกขายก็มีเหมือนกัน

จริงยุคนี้ก็ต้องอย่างนั้นแหละซื้อเดลิเวอรี่กลับบ้านไป
ไปทานที่บ้านกันเพื่อความปลอดภัยนะ